สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
นี่แหละครับวันนี้เรามาเจอเรื่องดี

เมื่อกี้เอ็กเซอร์ไซด์นะครับสไตล์แบบนี้นะครับ
อยากพาไปดูการออกกำลังกายยามเช้า

ชมได้เลยครับ
ผ่อนคลายกันบ้างสร้างรอยยิ้มกันเข้าไว้ครับ
เอาเอาออกมาเต้นออกมาเต้น

สงสัยจะงานรับน้องแน่นอน
น้องผู้หญิงคนนี้เต้นตลกหาดีมาก
การเต้นทีออกมาจากใจอะไรก็น่ารักล่ะครับ
งานศิลปะที่เกิดจากฝีมือมนุษย์
จับดินเหนียวก้อนเดียวเอามาปั้น
แล้วนำมาบรรจงสร้างไปเรื่อยครับ

จะทำแจกันถ้วยชามออกแบบได้เลย
โดยรูปทรงที่ต้องการพร้อมถึงมือผู้ใช้
ประกาศผู้โดยสารโปรดทราบ
ห้ามนำสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงขึ้นรถไฟฟ้า

อย่ามองเราอย่างนั้นสิครับท่านผู้โดยสารที่รัก
ผมไม่ได้เอาน้องหมาขึ้นรถนะ
นี่คือหมอนของผมที่อยู่กับผมมาตลอด
ไปไหนต้องนำติดตัวตลอดเวลา

เลิกเรียนทุกวันขึ้นรถโดยสารกลับบ้าน
เมื่อไหร่ที่รถจอดหนูก็ไม่อยากลงรถล่ะค่ะ
เพราะว่าครอบครัวออกมารับแบบนี้เลยทุกวัน
คะรออะไรละหวาดเสียว เล่นกันแบบนี้นะครับครอบครัวนี้
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ